อันนี้เกิดขึ้นจากเรื่องของการเสพยา

คืออาเนี่ยเขาเป็นทหารเกณฑ์
ก่อเหตุฆ่าปาดคอหลานสาววัยแค่สี่ขวบ
เพราะว่าเสพยาเข้าไปแล้วก็ทำให้ตัวเองหลอนเนี่ยนะคะ
ยายออกตามหาค่ะเรียกชาวบ้าน
ให้มาช่วยกันจับตัวอารายนี้เอาไว้ได้นะคะ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ มันใส่เสื้อสีอะไร วิ่งไปทางไหน มันวิ่งข้ามเมืองไปแล้ว มันวิ่ง
ตามไปตามไป คืออันนี้มันเป็นคลิปภาพตอนที่ชาวบ้านนะคะเขาช่วยกันไล่

อาคนนี้หลังจากที่ไปก่อเหตุฆ่าปาดคอหลานสาววัยสี่ขวบเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็วิ่งไล่กันภาพก็เลยจะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยแหละ
จนในที่สุดเนี่ยก็ไปจับพลทหารนพพลเพ็งจันทร์
อายุยี่สิบสองปีได้ซึ่งเขาอยู่ในพื้นที่บ้านโนนงิ้ว
อำเภอประคำจังหวัดบุรีรำนะคะจับตัวได้เนี่ยดูสิคะ
ในมือมีมีดอิโต้มีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาก็เป็นอาแท้ๆของเด็ก
และเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่ลบบุรีเพิ่งลากลับบ้านมาสิบห้าวันเนี่ยแหละค่ะ
พลทหารนพพลเองตอนที่ถูกจับตัวได้ยังอยู่ในอาการเมายานะคะ
พูดจาวกวนไม่รู้เรื่องเลยตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.ประคำ
ส่วนจุดที่พบศพเด็กอยู่บริเวณหนองน้ำทุ่งดอนใต้
นางสาวชุติมาแม่ของเด็กเนี่ยนั่งอุ้มศพลูกสาวร้องไห้
น่าเวทนาเลยนะคะ ไปฟังเสียงยายของเด็กเล่าเหตุการณ์หน่อยค่ะ ฉันไม่ถึงฉันไม่ก็หอบอุ้มหลานฉันเลยนั่นเห็นคอขาดนั่น ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเขาโทรบอกฉันว่าหลานหาย ฉันก็เลยสักพัก
หนึ่งประมาณสักยี่สิบนาทีฉันก็โทรถามเขาว่าเห็นหลานหรือยังเขาบอกว่าไม่เห็นดอก ฉันก็เลยให้แฟนน่ะพาขึ้นรถมาหาฉันขึ้นมาถึงตรงทางที่ลงตรงนั้นน่ะ ฉันก็เห็นมันอุ้มขำวิ่งกลางวิ่งนาน่ะฉันเอาโอ้ยหลานฉันได้นั่นว่ะฉัน จ้ะ เห็นเห็นผู้ต้องหาใช่ไหม คุณยายก็เสียใจมากนะคะคือไม่ทันที่จะช่วยหลานจริงๆ
หลังจากที่มีการนำตัวผู้ต้องหาสอบสวนที่สภ.ประคำนะคะ
ผู้ต้องหาเนี่ยพูดไม่ออก ยอมรับแค่ว่าเสพยาบ้ามา สี่ถึงห้า เม็ด
เมาแล้วไม่รู้ตัวเลยว่าทำอะไรลงไปนะคะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจก็ควบคุมตัวพลทหารนพพลผู้ต้องหาเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ซึ่งก็ทำแผนทั้งหมดห้าจุดค่ะ ขณะที่กำลังทำแผนอยู่
ทั้งยายทั้งแม่เนี่ยตะโกนถามผู้ต้องหาบอกว่าฆ่าหลานทำไม
ยังมีความเป็นคนอยู่ไหมแต่ผู้ต้องหาก็ไม่ได้มีอาการสะทกสถานนะคะ
สีหน้ายังเรียบเฉยค่ะ
วันนี้ค่ะทางตำรวจก็พาผู้ต้องหาไปทำแผนที่จุดแรกนะคะ
ก็คือที่กระท่อมกลางทุ่งนาเป็นจุดที่ผู้ต้องหานั่งเสพยาบ้าก่อน
ส่วนจุดที่สองเป็นบริเวณบ้านสวนที่เด็ก
เขาก็นั่งเล่นอยู่ในบ้านตามลำพังโดยผู้ต้องหาอุ้มหลานสาวออกมาจากบ้าน
บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาแม่และเอามีดที่ใช้ก่อเหตุเสียบใส่เอวกางเกงไปด้วยค่ะ
จุดที่สามคือผู้ต้องหาในอุ้มหลานสาวไปกลางถนนห่างจากบ้านไปประมาณร้อยห้าสิบเมตร
แล้วลงมือใช้มีดฟันคอเด็กสามครั้งจนเกือบขาดเด็กก็เสียชีวิตนะคะ
ก่อนจะอุ้มไปโยนจะไปทิ้งที่จุดที่สี่ซึ่งเป็นป่ายูคาลิปตัสใกล้กับคลองน้ำ
จุดนี้แหละเป็นจุดที่ยายและแม่ไปเจอศพนะคะ ส่วนจุดที่ห้าเป็นจุดที่ทิ้งมีดขณะที่วิ่งหลบหนีแล้วก็ถูกตำรวจจับได้
แม่ของเด็กที่เสียชีวิตยืนยันนะคะไม่อโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหาเด็ดขาด
แม้จะเป็นอาแท้ๆเพราะรับไม่ได้ที่ลงมือฆ่าหลานอย่างโหดเยี่ยม
อยากให้เจ้าหน้าที่ลงโทษประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกันเลยค่ะ